วัฒนธรรมความเชื่อโดยเฉพาะเรื่องที่ว่างาช้างเป็นเครื่องแสดงสถานะทางสังคม
รวมไปถึงสถานะทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้นในประเทศที่มีความคิดแบบนี้นะครับ
ก็ทำให้เกิดความต้องการงาช้างสูงในตลาดเอเชีย
และนี่ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการฆ่าช้างเอางาในเคนยาแล้วก็ประเทศอื่นๆ ในทวีปแอฟริกา
ขณะเดียวกันครับในเคนยาเองก็มีการทุจริต แล้วก็มีปัจจัยภายในอื่น ๆ ที่ส่งเสริม
ให้การฆ่าช้างเอางาและการลักลอบค้างาช้างเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณณัฐพร เถาตะกูครับ
นี่คืออุทยานแห่งชาติมาไซมาร่าของเคนย่า
สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของประเทศที่เป็นจุดหมายของนักเดินทาง
ที่ต้องการมาท่องเที่ยวชมสัตว์ป่าแอฟริกา
ไม่ว่าจะเป็นม้าลาย ยีลาฟ อิมพาล่า ฮิปโปโปเตมัส
และที่สำคัญคือช้างแอฟริกา
เจ้าหน้าที่อุทยานบอกว่าในมาไซมาร่า
เป็นที่อยู่ของช้างแอฟริกาประมาณ ห้าพันถึงหกพัน ตัว
จากจำนวนช้างในเคนย่าที่มีทั้งหมดประมาณ สามหมื่นห้าพัน ตัว
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เคนยามีรายได้จากการท่องเที่ยวซาฟารีกว่า เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านบาท
แต่ประชากรช้างแอฟริกาที่ลดลง
เสี่ยงที่จะศูนย์พันธุ์จากการถูกฆ่าเอางา
กำลังสร้างความกังวลให้เคนย่าเป็นอย่างมาก
ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะก็คือช้างแอฟริกาโขงหนึ่งค่ะ
ที่เราพบในอุทยานแห่งชาติมาไซมาราของเคนยา
ความแตกต่างระหว่างช้างแอฟริกากับช้างเอเชีย
นะคะก็คือว่าช้างแอฟริกานั้นจะมีงาทั้งเพศผู้และเพศเมียค่ะ
ขณะที่ช้างเอเชียนั้นจะพบว่ามีงาแค่เพียงช้างเพศผู้เท่านั้น
ซึ่งการที่ช้างแอฟริกามีงาทั้งเพศผู้และเพศเมียนั้น

ที่ทำให้แต่ละปีนั้นมีช้างแอฟริกากว่า สามหมื่น ตัวที่ถูกฆ่าเพื่อเอางา
ความต้องการงาช้างแอฟริกาพบมากในจีน ฟิลิปปินส์ ไทย เวียดนาม และสหรัฐอเมริกา
ผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนกว่า ห้าพัน คนในทั้ง ห้า ประเทศปลายทางนี้ของ
ในจำนวนนี้ร้อยละหกสิบเก้ามองว่างาช้างเป็นเครื่องแสดงสถานะทางสังคม
รวมถึงเป็นของขวัญมีค่าเนื่องจากเป็นของหายาก
นอกจากนี้ในจีนและฟิลิปปินส์งาช้างยังถูกมองว่าเป็นของนำโชคอีกด้วย
ขณะที่การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศในเอเชีย
ยังส่งผลให้ผู้ที่มีกำลังทรัพย์มากพอจะครอบครองงาช้างมีจำนวนมากขึ้น
เช่นในประเทศจีนซึ่งเป็นตลาดงาช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก
กลุ่มตัวอย่างร้อยละสามสิบหกจากกว่า หนึ่งพัน คนบอกว่า
ต้องการซื้องาช้างและมีเงินมากพอที่จะซื้อได้
ค่านิยมที่มองว่างาช้างหรือผลิตภัณฑ์จากงาช้างเป็นเครื่องแสดงสถานะทางสังคม
ถือเป็นปัจจัยสำคัญในการทำให้เกิดความต้องการงาช้าง และการล่าช้างเอางาขึ้นใน
เคลื่อนไหวเพื่อต่อต้านการลักลอบค้างาช้าง จึงพยายามรณรงค์พุ่งเป้าไปที่การลดอุปสงค์ในตลาด เพราะเชื่อว่าเมื่อไม่มีความต้องการงาช้าง
ก็จะไม่มีการล่าช้างเกิดขึ้น
Would say I respect your heritage, but at the same time, please respect that these elephants will be extinct and they will be gone forever and they will never come back. เช่นคริสติน เดวิส นักแสดงฮอลลีวูดซึ่งเป็นที่รู้จักจากบทบาทชาลอต
บอกว่าเข้าใจในค่านิยมที่มีต่อการครอบครองงาช้าง

วันหนึ่งช้างอาจศูนย์พันธุ์และจะไม่มีวันหวนกลับมาอีก
ของตกแต่งที่ได้มาจากการฆ่าชีวิตช้าง
ไม่ใช่ของสวยงามแต่เป็นผลิตภัณฑ์เลือด
เคนย่าเป็นทั้งประเทศต้นทางที่มีการฆ่าช้างแอฟริกาเอางา
รวมถึงยังเป็นทางผ่านของประเทศอื่นในทวีปแอฟริกา
ลักลอบค้างงาช้างมายังตลาดเอเชีย
โดยท่าเรือสำคัญของเคนย่าที่มีการลักลอบลำเลียงงาช้างแอฟริกา
ข้ามมหาสมุทรอินเดียมายังเอเชีย คือท่าเรือมอมบาซา
จูดี้วาฮุนกูรัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติเคนยายอมรับว่า
และการลักลอบค้างาช้างเกิดขึ้นได้
Definitely, corruption is part of it, and that's what we are tackling. โดยระบุว่าหากเจ้าหน้าที่ตั้งใจละเลยการตรวจจับ
ลักลอบขนงาช้างออกไปย่อมเกิดขึ้น
รวมถึงการรายงานข้อมูลเท็จเกี่ยวกับสถานการณ์การค้างาช้างผิดกฎหมาย
อย่างไรก็ตามเคนย่าพยายามแก้ปัญหาด้วยการเพิ่มการประสานงานของหลายองค์กรภายใน
รวมถึงตำรวจกองทัพไปจนถึงสุรกากร
อกจากนี้เคนย่ายังเพิ่มเทคโนโลยีในการตรวจจับการลักลอบขนงาช้างผ่านตู้คอนเทนเนอร์

และเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ออกกฎหมายใหม่ที่เพิ่มโทษในการฆ่าช้างเอางา
และการลักลอบค้างงาช้างให้รุนแรงขึ้น
กรตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลเผยว่า
ลักลอบค้างงาช้างมีมูลค่าปีละกว่า สามแสนหกหมื่น ล้านบาท
ถึงกว่า เจ็ดแสนสองหมื่น ล้านบาท
เป็นธุรกิจผิดกฎหมายที่ทำเงินในตลาดมืดเป็นอันดับที่สี่
ต่อจากการค้ายาเสพติด การค้ามนุษย์ และการลักลอบค้าอาวุธ
ยังเป็นธุรกิจที่มักเกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรม
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน